คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สวัสดีค่ะ โอ้โห แต่ละอาทิตย์นี่รู้สึกไหมคะว่ามันผ่านไปเร็วมากจริงๆ
เมื่อสองอาทิตย์ก่อนค่ะ หลายคนคงได้เห็นข่าวฮีโร่หนูน้อยบริดเจอร์นะคะ อายุแค่หกขวบเอง
ปกป้องน้องสาวจากการถูกหมากระโจนเข้ามาทำร้ายจนได้รับบาดแผลไปทั้งตัวนะคะ
คือภาพที่เห็นเนี่ยหน้าน้องบวมมากเย็บไปเก้าสิบเข็มค่ะ
หนูน้อยบริเจอร์เนี่ยเขาพูดว่าถ้าจะมีใครต้องตายคนนั้นควรจะเป็นผม
น่ารักจังเลยเป็นพี่ชายที่แสนดีมากๆเขาได้รับเสียงชื่นชมไปทั่วโลกนะคะ
ทวิตต่างส่งข้อความหรือแม้แต่ส่งคลิปชื่นชมหนูน้อย
คริสอีแวนค่ะผู้รับบทกัปตันอเมริกาหน้าใสถือโล่นี่แหละ
เขาอัดคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งไปยังครอบครัวของหนูน้อยบริดเจอร์นะคะ
ซึ่งคุณป้าของหนูน้อยเนี่ยเขาลงคลิปของบริเจอร์
สวมชุดกัปตันอเมริกาและกำลังนั่งดูคลิปของคริสอีแวนด้วย
คลิปที่ส่งไปเขาบอกว่านายเนี่ยคือฮีโร่เลยนะ
สิ่งที่นายทำมันช่างกล้าหารและเสียสละมาก
น้องสาวโชคดีจังเลยที่มีนายเป็นพี่ชาย
พ่อแม่ของนายต้องภูมิใจในตัวนายสุดๆและเดี๋ยวจะส่งโล่กัปตันอเมริกาไปให้นะ
เพราะว่ามันคู่ควรกับนายมากที่สุดเลย
ชื่นใจน่ารักมากฮีโร่ที่ไม่ต้องใส่เครื่องแบบใด
เป็นฮีโร่คนธรรมดาที่ทำทุกอย่างด้วยความรักค่ะ
จริงแล้วในสังคมมีฮีโร่อยู่มากมายนะคะ
ไม่ว่าจะมีกล้องจับอยู่หรือเปล่ามีคนถ่ายคลิปอยู่ไหม
คนที่เป็นผู้ให้คนที่ทำทุกอย่างได้เพื่อคนอื่น
การดูแลตัวเองได้เป็นเรื่องปกติค่ะ
ดูแลคนอื่นได้เป็นเรื่องของความภาคภูมิใจ
หรือแม้แต่นะการเลือกใครสักคนเป็นแฟนก็เหมือนกัน
ไม่ใช่แค่รักและเข้าใจแต่เวลาที่เราเลือกใคร
เราอยากภูมิใจในตัวเองค่ะที่ได้ยืนอยู่ข้างเขา
หรือแม้แต่อยากภูมิใจในตัวเขา
ที่แบบเขาเป็นคนเก่งเป็นคนดีของฉัน
ที่สำคัญคนคนนี้เนี่ยเรารักกัน
และเขาเลือกฉันเพื่อจะยืนข้างตลอดไป
พอดีว่าวันนี้มันมีคำถามหนึ่งที่แปลกดีอะค่ะ
น้องถามมาว่าคือเขาคบกับแฟนมาตั้งหลายปี
เป็นคนดีที่รักกันนะคะแต่ทำไมไม่รู้
ไม่ภูมิใจในตัวเขาเลยรู้สึกเหมือนเราเหนือกว่า
รักแบบนี้ควรจะเดินหน้า
หรือหยุดลงที่ตรงนี้ ลองมาฟังคำถามกันค่ะ

แฟนหนูเนี่ยถือว่าเป็นคนดีคนหนึ่งเลย

หนูเองอายุ สามสิบแปด แฟนอายุ

สำหรับเรื่องที่เราคบกันทุกคนรอบตัวรับรู้หมดเลยนะคะ
ยกเว้นพ่อแม่และครอบครัวของหนูค่ะ
เพราะว่าหนูเนี่ยมีความรู้สึกในใจลึกว่า
ยังไม่รู้สึกภูมิใจในตัวเขาแล้วก็ยังไม่มั่นใจในตัวเขาหนูห่วงว่า
พ่อแม่จะไม่ยอมรับเขาหนูกลัวจะได้ยินคำพูดที่ว่าหา
ดีได้เท่านี้เหรอส่วนตัวหนูมีสถานะการเงินและการงานที่
ดีกว่าแฟนหนูถึงแม้เขาจะรับผิดชอบงานที่เขาทำได้ดี
แต่หนูคิดว่าเขายังขยันไม่พอทำไมไม่พยายามพัฒนาตัวเอง
เพิ่มเติมประมาณนี้ค่ะด้วยอายุอนามและความผูกพันกันมานาน
หนูก็เลยตัดใจจากเขาไม่ขาดหนูรับรู้ได้ว่าเขาก็ดูแลหนู
ได้ดีในระดับความสามารถที่เขาจะทำได้นะคะเช่นอย่างแฟน
เขาขับรถไม่เป็นแต่เขาก็ยินดีไปกับหนูทุกที่ถึงแม้
เงินเดือนของเขาน้อยเขาก็ยังเลี้ยงหนูในเกณฑ์ที่เขาจะให้
ได้ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะแชร์กันนะคะ ถ้าเกิดหนูอยากกินมื้อ
ไหนที่แพงหน่อยก็จะขอออกให้เขาเองสรุปปัญหาคือหนูไม่
รู้ว่าควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือว่าหนูควรปรับเปลี่ยน
มุมมองต่อเรื่องนี้ยังไงดีเพราะหนูคิดว่าคนดีแบบเขาถึง
ไม่ได้ดีที่สุดขณะที่เทียบว่าเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัล
ที่หนึ่งแต่ก็ถือว่าหาได้ไม่ง่ายแต่ในขณะเดียวกันหนูก็รู้
สึกไม่ภูมิใจในตัวเขาได้อย่างเต็มที่ค่ะแอบกังวลมาตลอด
ว่าถ้าเป็นครอบครัวกันจะพากันไปลำบากหรือเปล่าแล้วหนูจะต้อง
เป็นหัวหน้าครอบครัวหรือเปล่าซึ่งหนูรู้สึกว่าหนูไม่อยากเป็น
ผู้หญิงที่ต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะอยากมีที่พักพิงรู้
ปลอดภัยและอบอุ่นแต่หนูยังไม่ค่อยรู้สึกแบบนี้เวลาอยู่
กับเขา น้องเชื่อไหมว่าหลายคนที่ฟังพอดแคสต์อันนี้อยู่นะใน
แต่ละตอนที่พี่อ้อยนำเสนอไปเนี่ยเจอแต่ผู้ชายแย่แล้วก็รู้สึก
ว่าทำไมฉันไม่เจอความรักที่ดีของหนูเป็นอีกแบบเจอคนรัก
ที่ดีแต่ไม่ภูมิใจในตัวเขาอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาให้ไม่พอ
หรือว่าเราขอมากไปอันนี้ในมุมหนึ่งก่อนนะคะ
คือถ้าหนูเนี่ยวัดการเป็นหัวหน้าครอบครัวจากเงินเดือนหรือฐานะ
ถ้าน้องวัดแค่นั้นเนี่ยต้องไปหาคนที่รวยกว่าค่ะ
ถ้าอยากมีเขาเอาไว้อวดโปรไฟล์กับใครในเรื่องนั้นนะ
แต่อย่าลืมว่าไม่มีอะไรการันตีนะคะ
ว่าคนรวยคนนั้นจะเป็นคนที่ดีพอและพอดีกับเราหรือเปล่า
น้องบอกว่าน้องกลัวพ่อแม่ดูถูกว่าหาได้แค่นี้หรอ
แต่ก่อนจะไปถึงพ่อแม่นะพี่ว่าตอนนี้น้องดูถูกเขาอยู่
คนที่รักและซื่อสัตว์กับเรามาตั้งหกปีอะค่ะ
กลายเป็นคนที่ยืนด้อยอยู่ข้างเราเนี่ยนะ
พูดบ่อยครั้งว่าเวลาเรารักใครรักกันในข้อดี
และบางทีก็ต้องให้อภัยในข้อเสียบางข้อ
เงินเดือนและฐานะไม่ได้แปลว่าหาเพิ่มหรือสร้างเพิ่มไม่ได้นะคะ
อีกอย่างนะครอบครัวสมัยนี้เนี่ย
คือไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตารอให้สามีเลี้ยงอยู่ฝ่ายเดียวอะค่ะ
โควิดที่ผ่านมาทำให้หลายครอบครัวเรียนรู้ว่า
ครอบครัวเราเนี่ยควรมีกระเป๋าหลายใบ
กระเป๋าใบไหนเงินพร่องก็อย่างน้อยก็ยังมีอีกใบหนึ่ง
ที่สามารถพาชีวิตให้เดินหน้าต่อไปได้
สามีภรรยาช่วยกันหาเยอะแยะไปอะค่ะ

ไม่ต้องมีการผูกขาดหน้าที่ใดแต่เพียงผู้เดียว

เฮ้ยก็สอนกันได้นะไปเรียนขับรถได้

เขายังมีแก่ใจนั่งรถไปเป็นเพื่อน

ที่แบบขับรถได้นะขับรถดีด้วย

บางทีความภูมิใจเราวัดได้จากหลายมาตรฐานค่ะ
อยู่ที่น้องใช้มาตรฐานไหนในการวัด
เงินเดือนไม่ดีไม่มีความก้าวหน้า

การที่เขาซื่อสัตว์กับผู้หญิงคนหนึ่งมาหกปี

ผู้ชายหลายคนไม่ชอบให้ผู้หญิงเหนือกว่าด้วยซ้ำ

เข้าไปหาคนที่อายุน้อยกว่าสดกว่าใสกว่าฐานะใกล้กัน
มีให้เลือกเยอะแยะอะค่ะแต่เขาก็ยังเลือกเรา
เขาไม่เจ้าชู้ไม่โกหก
ไม่ต้องคอยกังวลว่าอยู่ในบ้านเป็นแฟนเรา

บางทีพี่ว่าอันนี้ก็ดูเหมือนเขาเป็นคนดีมากพอเหมือนกันนะ

แต่อยู่ที่เรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เรามี
คนบางคนนะคะโชคดีที่มีคนดีอยู่ใกล้
แต่ถ้าไม่เห็นค่าพี่ถือว่าเป็นความโชคร้ายอีกประเภทหนึ่งนะ
ว่ากันตามจริงน้องก็ไม่ได้ผิดนะคะที่มีมาตรฐานความคิดแบบนี้นะ
แต่ละคนมีสิทธิ์เลือกคนที่ถูกต้องถูกใจ

ทุกชีวิตค่ะมีมุมน่าอิจฉาและน่าสงสารแตกต่างกันไป
และคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมองเห็นความน่าอิจฉาของคนอื่นใหญ่โต
แต่มองเห็นมุมน่าสงสารของตัวเองใหญ่กว่า
อย่ามัวแต่รอสิ่งที่ขาดจนพลาดสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ
ทั้งที่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ดีที่สุดแล้ว
แต่อะไรก็ตามพออยู่ใกล้กลับดูไร้ค่าค่ะ
คนไหนที่ยังไม่ได้มากลับดูสูงค่าเกินจริง

บางทีเขาอาจจะมีข้อดีอีกตั้งหลายแบบ

ต่อให้มีคู่ก็ต้องอยู่เป็นโสดให้เป็น
และเราไม่รู้อนาคตนะคะว่าจะต้องกลับมาเป็นโสดอีกทีเมื่อไหร่
กลัวทำไมคะหาเงินเองก็หาได้

เฝ้ารอให้สามีเป็นฝ่ายจ่ายทุกสิ่ง

แต่ถ้าในที่สุดแล้วเราไม่สามารถจะมองข้ามจุดนี้ได้

คือยังไม่เห็นข้อดีมากพอจะเอาไปอวดคนอื่นได้ด้วย

ถ้าเป็นแบบนั้นก็ต้องปล่อยให้เขา
ไปเจอคนที่รักเขาและภูมิใจในตัวเขาได้มากกว่าเราค่ะ
พี่อ้อยเคยอ่านเจอหนังสือเล่มหนึ่งเป็นหนังสือแปลจากญี่ปุ่น

ตัวหนึ่งเป็นแม่บ้านญี่ปุ่นชื่อเอโกะ

เพราะลูกชายโดนแกล้งทุกวัน

ตัวเองรู้จากคุณครูและก็อยากจะช่วยลูกชาย
แต่ก็ทำยังไงดีล่ะลูกชายก็ไม่ยอมเปิดใจ
สามีก็เลยแนะนำให้โทรไปปรึกษาจิตแพทย์ด้านเด็กดูไหม
ชื่อคุณยางูจิ แต่แปลกดี
คุณยางูจิกลับถามถึงความสัมพันธ์ของเอโกะกับคนอื่นในครอบครัว

คุณเอโกะเนี่ยมีปัญหากับพ่อมาตั้งแต่เด็กค่ะ
เพราะเขาดูถูกพ่อของตัวเอง

การศึกษาก็น้อยยังจู้จี้ขี้บ่นด้วย
ต่อว่าเธอแรงด้วยจนเธอปิดใจกับพ่อ
ทำให้พ่อเป็นทุกข์เรื่อยมาเพราะรู้สึกว่าลูกสาวไม่รัก
จนตอนนี้อายุเจ็ดสิบค่ะเป็นผู้ชายที่ติดเหล้า
คราวนี้คุณยางูจิก็เลยบอกว่าเฮ้ยเธอไปขอโทษพ่อซะ
ปรากฏว่าพ่อรู้สึกดีขึ้นถึงขนาดเลิกดื่มเหล้าเลยนะคะ
ที่ติดเหล้ามาตลอดทั้งชีวิต
คุณยังกุจิถามต่อว่าเอ๊ะแล้วความสัมพันธ์กับสามีล่ะ
ปรากฏว่าคุณเอโกะก็เป็นคนที่ดูถูกสามีค่ะ
คือเขาบอกว่าสามีเนี่ยยึดอาชีพขับรถบรรทุกไม่มีการศึกษา
น่าแปลกก็คือเมื่อเอโกะคลายปมในใจ
พยายามหาข้อดีของสามี ปรากฏว่าทุกอย่างดีขึ้น
ลูกชายของเอโกะก็เปิดใจกับเธอมากขึ้น
ความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนและไม่ถูกเพื่อนแกล้งอีก
เพราะสิ่งที่แม่แสดงออกคือการข่มพ่อต่อหน้าลูกค่ะ
ลูกรู้สึกตัวว่าเออเป็นผู้ชายนี่มันด้อยจังเลยเนอะ
หงอไม่กล้าสู้เพื่อนไม่มีความภาคภูมิใจในตัวเอง
เล่าให้ฟังเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ย
การดูถูกคนในครอบครัวไม่ใช่ปัญหาเล็กๆนะคะ
ดูถูกคนที่เรารักไม่ต่างจากการดูถูกตัวเอง
บอกว่าเขาดีไม่พอแต่เราก็เลือกเขาไง
อยากให้เขาดีกว่านี้บางทีก็ต้องคุยกัน
หาวิธีการสื่อสารที่จะไม่ทำให้เขารู้สึกแย่กับตัวเอง
เพราะในที่สุดเขาคือคนที่เรารักไม่ใช่เหรอคะ
อายุไม่เกี่ยวนะจะวัยไหนถ้ารักไม่ไหวก็เลิกได้
อย่าเอาตัวเลขอายุมากดดันตัวเอง
ถ้าไม่รักเขามากพอจะเดินหน้าต่อ
ก็ขอให้ต่างคนต่างไปไม่ใช่ไปดึงเขาเอาไว้
แต่ในใจกลับดูถูกเขาตลอดเวลา
อคติเนี่ยเราปิดกันไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวพอเขารับรู้เขาก็จะเห็นการไม่ให้เกียรติกันของภรรยา
คุณค่าของคนไม่ได้อยู่ที่ผลประกอบการ

มันอยู่ที่ว่าเรามีความสุขแค่ไหนในการเดินหน้าไปด้วยกัน
อุ่นหัวใจในการอยู่ข้างเขา
และรู้สึกว่าคนเราไม่ต้องเก่งก็ได้
ขอให้มีใครสักคนหนึ่งที่เรารักกัน
และรักเขาในทุกอย่างที่เขาเป็น
อันนี้คือเรื่องสำคัญกว่ามากเลยนะคะ

น่าจะให้วิธีคิดกับคนอื่นได้เยอะเลย

เจอกับพี่อ้อยได้ทุกอาทิตย์ที่นี่แหละค่ะ
ขอบคุณมากดูแลร่างกายและหัวใจให้แข็งแรง

How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร